นี่เธอนี่คุณผู้ชมวันก่อนที่ฉันไปเจอนะคะคุณอาเด่นชัยสายสุพรรณค่ะ
อีกสามปีเกษียณแล้วนะคะโอ้โหดิฉันตกใจเลยค่ะ
คุณอาเด่นชัยเนี่ยลดแล่นในวงการลูกทุ่งมากว่า ยี่สิบ ปีเลยนะคะ
มีเพลงฮิตมากมายสารพัดสารเพคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นพี่ไม่ดังนางไม่มองพี่ไม่เจ้าชู้จังหวะขาดรักค่ะ
แล้วก็เป็นนักร้องรุ่นราวคราวเดียวกับพี่ทศพลหิมพานดำรงวงทอง

กับเนี่ยรุ่งสุริยา คุณอาทศพลนะคะดิฉันชอบฟังมาก

เนี่ยค่ะแล้วก็มีโชว์แหล่สดโชว์แหล่สดนะคะบนเวทีค่ะ
ศิลปินครับข้างพี่หย่องลูกหยีก็ไปด้วยค่ะ
งานนี้นะคะคุณอาเด่นชัยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าคิดถึงงานร้องเพลง
งานโชว์ตัวเนี่ยโอ้โหช่วงโควิดที่ผ่านมาไม่มีเลยสองปีคุณผู้ชม
ตนเองเนี่ยในฐานะรองนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนะคะ
ก็พยายามช่วยเหลือลูกทุ่งตกยากหลายคนค่ะ
และขอซ้อนปัญหาตรงนี้ให้ผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเนี่ย
เห็นแล้วก็ได้ยื่นความช่วยเหลือลูกทุ่งตาดำให้มาช่วยเหลือกันหน่อยค่ะ
ส่วนเคล็ดลับทำยังไงคุณอานี่รูปสมัยหนุ่ม

คือหน้าเด็กมากแล้วทำไมยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะ
ขยับไปฟังทั้งหมดจากคุณอาเด่นชัยซ้ายสุพรรณกันเลยค่ะ
ปีที่ผ่านมานะคะโควิด
โหแวดวงลูกทุ่งกระทบเยอะไหมคะ
เยอะมากครับแต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งของเราก็คือ

จะเป็นผู้ทำไร่ไถนากันมาก่อน
ก็เลยกลับไปทำเศรษฐกิจพอเพียง

สมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนะครับ

ลับก็จริงแล้วก็ทำจิตใจให้เรา
เขาเรียกอะไรอย่าไปเครียดกับทุกคนเป็นหมดนะฮะ
บวกทำจิตใจให้สบายนอนให้เต็มอิ่ม
ซึ่งถ้าเราไปอยู่บ้านนอกเนี่ยเราจะได้แบบนี้นะครับ
ถ้ามีอายุก็กินทีละน้อย
ไม่ต้องรีบกินอย่ากินจะกินเยอะเกินไป
ไม่ต้องรีบกินอย่ากินเยอะเกินไป